คุณผู้ชมคะข่าวเช้าไทยรัฐช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวดีๆนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางสยามพิวัฒน์ก็มีการประกาศที่จะร่วมทุนกับยักษ์ใหญ่
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้าปลีกระดับโลกนะคะ
มีการทุ่มงบประมาณสูงกว่าหมื่นล้านบาท
แล้วก็ปักทงเอาไว้ด้วยนะคะสามทำเลหลักในประเทศไทย
ส่วนจะเป็นที่ไหนบ้างแล้วก็รายละเอียดเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณอรัชพรชลาดลค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าหากจะพูดถึงสยามพิวัตรกรุ๊ปแล้ว
เชื่อว่าหลายคนคงมองเห็นภาพของผู้นำด้านนวัตกรรมค้าปลีก
และผู้บริหารโครงการระดับโลกระดับชั้นนำในไทย
ด้วยการจับมือกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้าปลีก
รายใหญ่สัญชาติอเมริกันที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารทั้งสองท่านกันค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ First.
เมื่อเมืองที่สุดพี่สิลเวสตรีที่เป็นผู้บริหารการค้าปลีก
ในธุรกิจเหมือนกัน

กลุ่มที่สำคัญที่สำคัญสำคัญที่สำคัญ

คุณจะพูดถึงกันไหม
ใช่เราอยู่อาเซียนานอีก๒๐ปี
แล้วเราก็เกี่ยวกับสำหรับผลิตครอบครับ

แล้วเกี่ยวกับเมืองไทยที่เขินกับเมืองไทย
ในอเมริกาที่ได้เข้ามาจากไซมอนต์

One in the north and one in the south. ถามทางคุณ
ชนาทิพย์บ้างนะคะ จากที่สยามพิวัตรกรุ๊ป
เนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะว่าเราเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมค้าปลีกแล้ว
ก็ การบริหารโครงการชั้นนำต่างๆ ตอนนี้ทางสยามพิวัตรได้ดูโครงการอะไรอยู่บ้างดำเนินการอะไรอยู่บ้างคะ ค่ะเราก็มีศูนย์การค้านะคะ
อยู่ในกรุงเทพนะคะสามศูนย์การค้าซึ่งอยู่ติดกันนะคะ
ก็คือสยามพารากอนนะคะ สยามเซ็นเตอร์ แล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ
ซึ่งแต่ละศูนย์การค้าเนี่ยมีคอนเซ็ปต์นะคะที่โดดเด่นและแตกต่างกันนะคะ
ก็ศูนย์การค้าของเราก็เคยขึ้นเป็นอันดับหกของ
Global Facebook โลกนะคะว่ามี คนทั้งโลกกล่าวถึงมากที่สุดค่ะอืม
มาเป็นเวลาสิบปีแล้วนะคะแต่ต้องรอจังหวะที่ประเทศพร้อม ค่ะ
เศรษฐกิจพร้อมนะคะที่เมื่อสักประมาณ สองสาม ปีก่อนเนี่ย
เราก็คิดว่าพร้อมแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยมากมายนะคะ
คนไทยก็มีการเจริญเติบโตในการใช้จ่ายนะคะ เศรษฐกิจมั่นคง
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำเนี่ยเรารู้ดีเลยค่ะว่าถึงแม้เราจะอยู่ในธุรกิจศูนย์การค้ามาเป็นเวลายาวนาน
พอเราก็เลยติดต่อคุยกับเขาแล้วก็ใช้เวลาทำงานร่วมกันมาประมาณปีเศษนะคะ
ทิ้งท้ายหน่อยค่ะคุณชนาทิพย์อยากให้คุณชนาทิพย์ช่วยบอกหน่อยว่า คนไทยเราจะได้อะไรจากโปรเจกต์นี้บ้าง
โครงการนี้อันดับแรกนะคะการที่เราได้มีโอกาสนะคะนำคนบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกจากต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย
เราก็คิดว่าถือว่าเป็นการเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็เขาต้องเห็นว่าประเทศไทยมีดี นะคะ
ก็เป็นความเชื่อมั่นที่เขามอบให้กับประเทศไทยนะคะ
อันที่สองก็คือในฐานะที่เราก็เป็นบริษัทคนไทยด้วยกันนะคะเราก็คิดว่าเราก็ยังลงทุนต่อนะคะ
เพื่อช่วยเป็นส่วนหนึ่งซึ่งช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยให้แข็งแกร่งนะคะ
ประการที่สามก็คือว่าสิ่งที่เรากำลังจะสร้างเนี่ย
มันเป็นธุรกิจใหม่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยนะคะ
เราไม่ได้มองเพียงแค่นั้นนะคะ เรากำลังจะสร้างเหมือนกับเป็นเมือง นะคะ อืม
ซึ่งมันมีองค์ประกอบมากมายนอกเหนือจากการช้อปปิ้ง
ค่ะ ก็ต้องใช้คำว่าเมืองเมืองนี้ค่ะจะสร้างความสุขนะคะ
แล้วก็สร้างจิตสำนึกที่ดีนะคะในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะให้กับชุมชนอีกด้วย
องค์ประกอบของโครงการที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะคะ
ที่คนไทยนะคะก็จะสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ
นะคะในขณะที่ชาวต่างชาติมาแล้วเนี่ย
ก็จะได้มีประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมต่างๆ
ที่จะมาทำกิจกรรมทางการตลาดเนี่ย
ให้พื้นที่นี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อสังคม
แล้วก็กระตุ้นจิตสำนึกให้คน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยนะ
คุณชฎาทิพย์จูตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารสยามพิวัฒน์กรุ๊ป

คุณผู้ชมคะเชื่อว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งก้าว
ในการยกระดับห้างค้าปลีกของไทย

ที่เราจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่หรูหรา
แล้วก็แปลกใหม่รวมถึงยังไม่ลืมคอนเซปต์ในการ

ที่จะสามารถช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้ด้วยค่ะ